ทุกผู้ชมครับวันนี้การอภิปรายในรัฐสภานะครับ
แน่นอนว่าเนื้อหาของทางฝั่งที่ไม่เห็นด้วยที่คุณพิธาจะเป็นนายก
ก็จะพูดถึงเรื่องคุณสมบัติเรื่องของนโยบายนะฮะ
มันมีภาพเหตุการณ์ขณะที่ นี่ฮะคุณชาดาไทเศษ คนที่เราจะ สอน กลับ เรื่อง

จากภูมิใจไทยนะครับ ช่วงที่ขึ้นอภิปรายคนแรกเลยนะฮะ
หลังจากอภิปรายเสร็จมีช่วงที่เดินไปที่ บริเวณหน้า
หน้าที่ของประธานนะฮะ

เดช พิทักษ์สมาชิก วุฒิสภาในฐานะ สมาชิกรัฐสภาที่บริเวณ ที่บัลลังก์ของประธาน รัฐสภานะฮะ

คล้ายกับจะขอคิวอภิปรายต่อในคิวต่อไปอะไรอย่างนี้เนี่ยไป
ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เห็นไหมฮะ ของทุกฝ่าย
แล้วก็กลับมาที่ที่นั่งของตัวเองในโซนของพักภูมิใจไทยนะครับ
จากนั้นก็ลุกจากเก้าอี้ตรงไปยังแถวที่นั่งของพักเก้าไกล
อืมไปตรงหน้าคุณพิธา
เขาก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะยังไงแล้วไปยืนอยู่ตรงนั้นนี่ฮะ
ก็เลยเอ๊ะเมื่อกี้มันยังไงกันหรือเปล่า
นี่ตอนนี้มี คุณเพชร กรุณพล ใช่ไหม มีคุณพิธามี คุณรังสิ มัน โรมวิญญูชนนะก็สามารถจะแยกแยะได้ว่า เกิดสาเห
แล้วดูคุณรังสิมันโรมยืนเห็นไหม
ยิ้ม เออแต่เขาคุยกันแบบยิ้มแย้มนะ คุณวิโรธก็ มองอยู่ ทีนี้มา ดู มาตรา

นี่คุยกับคุณเพชรกรุณพลก็ยังยิ้มแย้มอยู่เลย
คือทีแรกเนี่ยบางทีพอคนไปแชร์กันแล้วมันมีภาพนิ่งออกไปด้วย

คุณชาดาเดินไปถึงที่นั่งก้าวไกลเขาเลยแล้ว
นี่ไม่รู้เขาคุยอะไรกันเห็นไหม
อะไรสองรอบอะไรที่ชูเลขสองมาเนี่ย

อ๋อแต่เขาก็คุยกันยิ้มแย้มหัวเราะหัวเราะกันอยู่เนี่ยเห็นไหม
อันนี้ช่วงบ่ายนะจากที่ช่วงเช้านี่แบบขึงขังขึงขัง

นี่ถ้าถอยนี่พวกผมพร้อมโหวตเลยนะอาจจะพูดอย่างนี้หรือเปล่า
เราก็ เราก็เอาภาพแบบภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่องมาให้ท่านดู ดิฉันเดา
นี่ตอนเดินกลับก็มีการยกมือไหว้กันเห็นไหมฮะ
เอาภาพเคลื่อนไหวต่อเนื่องมาให้ดูเพื่อจะได้ให้เห็นว่าบางทีพอ
เห็นภาพภาพหนึ่ง อ่าภาพโดยเฉพาะภาพนิ่งเนี่ยว่าเอ๊ะเขาจะอะไรกันหรือเปล่า ภาพนิ่ง
ความจริงบรรยากาศมันเป็นลักษณะแบบนี้ แต่คุณธนาดูเครียดนะ
ตอนเดินกลับมาใช่ไหม อืม